คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าดูที่หน้าจอไทยรัฐตอนนี้เนี่ยนะคะ
ฝั่งซ้ายด้านบนคุณขวัญอันนี้ตำรวจคอฝนี่มาแล้วนะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นมีโล่กำบังมีอุปกรณ์มาแล้วนะคะ
เขาก็ต้องเตรียมพร้อมในการดูแลความปลอดภัย
ใช่เมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงกลุ่มโมกหลวงริมน้ำ
ย้อนกลับไปที่อาจารย์สุขุมบอกเนี่ยอาจารย์บอกว่าที่เขาจะไปชุมนุมกัน
ซึ่งจริงผ่านทาง เฟซบุ๊ก เนี่ยเขามีการอัปเดตตลอดด้วยนะคะ
ก็บอกว่ามีการเชิญร่วมพิธีชาปนกิจสวและสารรัฐธรรมนูล
จะไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวันนี้ตอนห้าโมงเย็น ครับ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าจะให้ทุกคนที่จะไปเนี่ยต้องสวมใส่ชุดดำ
ซึ่งก็แน่นอนว่าวันนี้ที่เขามาเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ปริ้นต์ใบลาออกมาให้สว.
ก็ใส่ชุดดำมาด้วยก็เป็นการแสดงออก
ผมเชื่อว่าตอนนี้ในต่างจังหวัดเริ่มขยับแล้ว
ครับ ฉะนั้นในช่วงข่าวของเราหลังจากนี้ไปช่วงเด่น
อันนี้ไม่ได้ไปยุนะ แต่ว่าดูดูตามที่พรรคพวกส่งมาเนี่ยเริ่มขยับแล้ว เริ่มขยับแล้ว ค่ะ
เพราะเห็นหลายกลุ่ม อาจารย์สุภาพกับอาจารย์สุขุมอีกนิดนึงฮะ
มาถึงตอนนี้อาจารย์ยังฟันเหมือนตอนต้นที่อาจารย์สุภาพได้ฟัน
ใช่ครับผมเริ่มต้นว่าวันนี้ไม่ได้โหวต
แล้วผมก็จะปิดท้ายผมยังเชื่อว่าไม่ได้โหวตหมายถึงว่าไม่ได้โหวตคุณพิธารอบสองนะ ครับ ค่ะ
แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ย เขาจะโหวตกันว่า โหวตได้หรือไม่ได้

และผมเชื่อว่าเสียงส่วนใหญ่ก็ชนะ คือฝั่งสวกับฝั่งรัฐบาลเดิม ครับ อือฮึ
ว่า คุณพิธาไปต่อไม่ได้แล้วจะจบตรงนั้น
หลังจากนั้นจะเป็นยังไง ประธานคงสั่งพักหยุดการประชุม
ครับ ค่ะ แล้วให้ฝ่ายเลขานัดหมายกันมาใหม่ ค่ะ
เพื่อโหวตแคนดิเดตนายกคนต่อไปซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกชัดเจนแล้วว่าเป็น คุณเศ รษฐา เป็นคุณเศรษฐาค่ะ
คุณเศรษฐาจะผ่านหรือไม่ผ่านเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับอาจารย์สุขุม ผมเพิ่มเติมต่อนะผมก็เห็นด้วยตามที่คุณสุภาพว่ามาทุกอย่าง ครับ
แต่ผมว่าหนหน้าเนี่ย นะถ้าถัดไปถึงคุณเศรษฐาเนี่ย อาจมีคู่แข่ง ค่ะ
มีคู่แข่ง ไม่ใช่เสนอหนึ่งละ อ่าไม่ใช่เสนอหนึ่งอีกฝ่ายก็จะเสนอ